ขณะเดียวกันนะคะที่วัดบ้านไร่เองเนี่ยพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเหมือนกันค่ะ
ที่ไปร่วมพิธีในการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ

ย้ายจากอุโบสถไปประดิษฐานบนเมนลอยเก้ายอดค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มเลยค่ะ
ร่วมกันไว้อาลัยหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย

โดยจะเคลื่อนจากพระอุโบสถมาไว้ยังเมนลอยเก้าชั้นนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับทางลูกศิษย์ลูกหานั้นก็ได้นำ
รอบวิหารหลวงพ่อคูณนะครับเพื่อที่จะให้ญาติโยมนั้นได้ทำการกราบไหว้นะครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับโดยขบวนแรกนั้นจะเป็น
ขบวนของรูปของหลวงพ่อคูณนะครับจะทำการถือโดยนายสำเร็จนะครับ
แล้วก็กำนันป่องนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ
จากนั้นก็จะเป็นพัดยศนะครับถือโดยนายอำเภอด่านขุนทศ
แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นคณะสงฆ์นะครับที่ร่วมการบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหลวงพระคูณ
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ
ก็จะเป็นโรงทองที่บรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนะครับ
ซึ่งทำมาจากขี้พึ่งนะครับโดยภายในโรงนั้นก็มีการบรรจุเล็บ
เส้นผมฟันรวมไปถึงเครื่องอัฐบริขารที่หลวงพระคุณเคยใช้นะครับ
อยู่ในโรงนั้นด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่มีการวนรอบวิหารหลวงพ่อคูณ
หรือว่าวิหารพระเทพวิทยาคมแห่งนี้แล้วนะครับก็จะนำร่างของหลวงพ่อคูณนั้น
ไปประดิษฐานไว้บนเมนลอยเก้าชั้นนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ
ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปแห่งสยามประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ
ท่านมีคุณอุปการณ์มากมายหลายอย่างนะครับโดยท่านเป็นพระผู้ให้โดยแท้จริง
โดยเฉพาะที่อำเภอด่านขุนทศแห่งนี้นะครับท่านได้มอบได้บริจาคไว้ไว้ให้อย่างมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลด่านขุนทศวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
หรือโรงเรียนโรงพักแล้วก็โรงพยาบาลต่างอีกมากมายนะครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่มาร่วมงานภายในวันนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ในอาการที่โศกเศร้าแล้วก็สวมใส่ชุดขาวดำนะครับมาร่วมงาน
และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ส่วนคำสอนของหลวงพ่อคูณนะครับที่ศิษยานุสิตนั้นมักจะจำได้ดี
และนำไปปฏิบัตินั้นก็คือการให้นะครับโดยการให้ของหลวงพ่อนั้นเป็นการให้ที่ท่านปฏิบัติให้เห็นเป็นประจักษ์
ไม่ได้มีคำสอนมากมายเหมือนกับพระรูปอื่นซึ่งสิ่งนี้นะครับ
ก็ทำให้ทุกคนในประเทศไทยนั้นรวมไปถึงชาวพุทธต่างนั้นได้เห็นแล้วว่า
หลวงพระคูณนั้นคือพระอริยสงฆ์ที่เป็นพระผู้ให้โดยแท้จริงครับ
และนี่นะครับก็คือเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด
จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็หลังจากนี้นะครับ
หลังจากที่นำร่าง หลวงพ่อคูณนั้นไปปฏิสถานไว้บนเมนลอยเก้าชั้นแล้ว
ก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในช่วงเย็นครับ

รายงานจากวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมาครับ

ก็นี่แหละค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีหลายคนเลยไปประจำตามจุดต่างแล้ว
เพราะฉะนั้นตลอดตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเลย
ติดตามทั้งบรรยากาศแล้วก็รายงานสดได้จากหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ